เรื่องวงการการเมืองนะคะมาดูที่วงการสงฆ์กันบ้างค่ะ
ที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติเป็นให้สมเด็จพระวรรณรัตน์
ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
แล้วก็เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ด้วยค่ะ
พระพรหมเมธีโคศกและกรรมการมหาเถระสมาคมหรือมศ.
กล่าวว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้สมเด็จพระวรรณรัฐ
จุลพรมคุตโต รักษาการเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
และรักษาการเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
และดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์

ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
และเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์ได้สิ้นพระชนลง
ทั้งนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้ลงนามรับทราบ
โดยให้มีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
นอกจากนี้ที่ประชุมมศยังไม่ได้กล่าวถึงการเสนอรายชื่อ
สมเด็จพระราชาคณะทั้งแปดรูปเข้าคณะรัฐมนตรี
เพื่อทูลกล้าวทูลกระหม่อมสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
เพราะตามมารยาทแล้วนะคะต้องรอให้ผ่านพ้นงานพระราชพิธี
พระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราชไปช่วงหนึ่งก่อนค่ะ
ส่วนขั้นตอนของการเสนอชื่อนะคะก็ต้องให้คณะรัฐมนตรี
มีต้นเรื่องมาถึงมศเพื่อให้มศเสนอรายชื่อ
ซึ่งตามหลักปฏิบัติในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
สมเด็จพระราชาคณะทุกรูปมีสิทธิ์ในการเสนอชื่อ
เรียงตามอาวุโสและสมณศักดิ์จนครบแปดรูป
ซึ่งขณะนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เป็นผู้มีอาวุโสและสมณศักดิ์ในลำดับที่หนึ่งค่ะ